เพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทตัวช่วยหมดแล้วนะครับถ้าจะสู้นะครับก็ต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวถ้าหยุดรับ แปดหมื่น บาทนะครับป้าดำแล้วเพลงนี้ป้าดำจะสู้หรือจะหยุดครับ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

เพลงนี้ไม่ได้แข่งแล้วเพราะว่าเกมจบแล้วรับเงินแล้ว๘๐๐๐

แต่ว่าไม่ให้น้องดำร้องคนเดียวนะพี่ชีพต้องขึ้นมาร้องด้วยกัน
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เขารออยู่แล้วเขารออยู่แล้ว

จะร้องด้วยจะจินตลีลาอะไรด้วยได้หมด
เดี๋ยวหาไมค์ให้ ได้หมด

ร้อยอะ เอาไม่ลืมด้วย

เรานี่มันเขี้ยวจริงเลยอะ
ผ่านมาวันหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยเทป

หนึ่งค่ะ นี่

จะดูว่าแบงค์ปลอมหรือเปล่า

ให้นะให้พี่ชีพ

มีสักห้าร้อยก็คง ร้าน ร้านหนุ่มร้านหนุ่มลูกเยอะลูกสามต้องเลี้ยงลูก ต้องประหยัดต้องประหยัด ไม่เป็นไร
แต่ว่าก่อนจะร้องนะเดี๋ยวจะปิดรายการไปกับเพลงของคู่พี่น้องคู่นี้ วันนี้อยากจะขอบคุณ นี่นะครับ
ขอบคุณในความดูแลซึ่งกันและกันของน้องดำ
ที่ดูแลพี่สาวคนนี้ไม่ว่าจะในยามสุขหรือยามทุกข์
ยามที่เขามีความเกรี้ยวกาดหรือว่ายามที่เขารื่นเริง
ขอบคุณที่ดูแลทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างดี
วันนี้หนึ่งสิ่งที่เราเห็นจากการให้ของน้องดำเลยก็คือ
ไม่ว่าจะได้รับอะไรตอบแทนกลับมาหรือเปล่า
แต่ในทุกการให้ช่างเป็นการให้ที่บริสุทธิ์และมีความสุขเหลือเกิน
เราดูอยู่เราก็คิดว่าหลังจากนี้เราก็จะยึดถือ
น้องดำเป็นตัวอย่างเวลาเราจะช่วยเหลืออะไรใครที่เราจะสามารถทำได้
เราก็ยินดีที่จะทำ เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้เลยคือความสุขทางใจของเรานั่นเอง
และวันนี้นะครับรายการร้องได้ให้ล้านของเราก็จะลาไปด้วยบทเพลงจากสองพี่น้องคู่นี้
เป็นการร้องเพื่อความสนุกสนานนะครับแล้วก็มาติดตามดูซิว่านักสู้ชีวิตคนต่อไป
ต่อจากป้าดำนี้จะเป็นใครนะครับเรื่องราวชีวิตของเขาจะขนาดไหน
เราจะช่วยเขาได้แค่ไหนเขาจะได้เงินทุนจากรายการของเราเท่าไหร่
จบจากรายการของเราดูต่อไปเลยค่ะกับเกมต่อชีวิต
แต่คุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปถึงเกมต่อชีวิตฟังพี่น้องคู่นี้ร้องเพลงกันก่อนค่ะ
ระหว่างน้องดำและพี่ชีพค่ะ นะครับครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ
ขออนุญาตสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกให้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ถามหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางได้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะมันไม่ว่า
รักเขามากแต่ก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปรงเสียว่า
เราเกิดมาใช้กรรม

เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทาง
ได้เดิน
เขาพบบ่อทอง
เขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
ลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร ค่ะ
ป้าดำก็ขอขอบคุณทางรายการนะคะ
ที่ป้าดำได้เงินไปทำบ้านซ่อมแซมบ้าน
แล้วป้าดำก็จะตั้งใจทำงานสู้ชีวิตต่อไป
เพื่อจะนำเงินตรงนี้มาซ่อมแซมบ้านที่ขาดเหลืออยู่ค่ะ
ครอบครัวของกุ้งอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
สามีของกุ้งค่ะเขาป่วยเป็นอำมพลึกค่ะ

อาการหนักถึงขนาดกินข้าวก็ต้องหยอดเป็นข้าวเห
เหลวหยอดใส่ปากเพราะว่า ปากอีกข้างหนึ่ง
เขาไม่สามารถที่จะขบเคี้ยวอาหารได้
ตั้งแต่แฟนกุ้งป่วยกุ้งก็ต้องรับภาระคนเดียวทุกอย่าง
ค่าเล่าเรียน ค่ากิน ค่ายา
เคยมีวันที่อดที่สุดก็คือต้องต้มข้าวใส่เกลือ
ให้แฟนกินแล้วก็ลูกกินไปก่อน
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวันที่ผมเป็นแบบนี้

ถ้าไม่มีผู้หญิงวันนี้ก็คงจะไม่มีผมในวันนี้